ที่ผ่านมาซึ่งเราก็ติดตามข่าวคราวทุก มิติมาโดยตลอดเนี่ยนะ คะ ใช่ค่ะค่ะ
ยังอยู่ในใจของแฟนคลับมาตลอดแหละ
ทีนี้ล่าสุดเมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยคุณแอนนาซึ่งเป็นเพื่อนสนิทมีการไลฟ์

มาขายผ่านทางไลฟ์ด้วย อยากให้คุณผู้ชมไป
โมภัทรธิดา สวยๆทั้งนั้นเลยอะ แม้แต่ชุดที่นางใส่ มากแม่
ได้เท่าไหร่ ครึ่งหนึ่ง
อ๋อเดี๋ยวนะเมื่อกี้กำลังจะเงียบหูฟังว่า ขายได้เท่าไหร่ยังไงนะ
เดี๋ยวมาเฉลยกันแล้วกันว่ารายได้จากการขายเสื้อผ้าของคุณแตงโมเนี่ย

แต่ว่านี่เป็นบางช่วงบางตอนขณะกลุ่มเพื่อนสนิทของคุณแตงโมนำโดยคุณแอนนาแล้วก็ฮิปโปนะคะ
มาไลฟ์เสื้อผ้าของแตงโมนิดา ขายแฟนคลับนะคะทั้งเพื่อนดาราในวงการมาอุดหนุนกันเพียบเลยอะ
คำถามคือที่เอามาขายเนี่ยแม่จิ๋มพนิดาน่ะว่ายังไงแม่จิ๋มโอเคแล้วใช่ไหมขออนุญาตแล้วหรือยัง
อันนี้เป็นคำถามที่ ชาวเน็ต เขาก็ตั้ง คำถามไปเหมือนกันแม่ ดิวสองหมื่น พี่
คุณแม่อนุญาตแล้วเหรอจริงเนี่ยคุณแม่อนุญาตแล้วนะคะที่นำเสื้อผ้าทั้งหมดของคุณแตงโมเนี่ยมาไลฟ์ขายเนี่ยแหละค่ะ
โดยคุณแม่เนี่ยเป็นคนเปิดบ้านนะคะคุณแอนนาคุณฮิปโปบอกแม่เนี่ยเปิดบ้านให้พวกเธอเนี่ยไปเอาเสื้อผ้าของแตงโมเนี่ยออกมาขายเอง
แล้วเสื้อผ้าทั้งหมดเนี่ยส่วนใหญ่เป็นเสื้อผ้าที่แตงโมเนี่ยคัดเอาไว้ แยกออกมาเตรียมไลฟ์ขายนั่นเอง อ๋อคือเตรียมจะ

ส่วนแรกแบ่งทำบุญ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ส่วนอีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์ให้กับคุณแม่พานิดา
ว่ารายได้จากการขายจะเป็นยังไงกันบ้าง
มอบให้คุณแม่อีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วย
แอนนาบอกว่าการไลฟ์ขายเสื้อผ้าของคุณแม่เนี่ย
การไลฟ์ขายเสื้อผ้าครั้งนี้เนี่ยคุณแม่ไม่ได้เรียกร้องเงินใดเลย
คุณแม่เห็นว่าเสื้อผ้าดีถ้าปล่อยเอาไว้ไม่มีคนรักษาเนี่ยมันจะเก่า
แอนนาแล้วก็เพื่อนก็เลยตัดสินใจทำแบบนี้ดีกว่านะคะ
ส่วนที่คุณแม่นะคะจะเป็นคนมอบให้ คุณแม่กันเองจะได้แฮปปี้ทุกฝ่าย
ก็คือเธอตั้งใจเนอะว่าจะเอาเงินให้คุณแม่เองแม่ไม่ได้เรียกร้องอะไรหรอก
ใช่นะคะแตงโมเองก็จะได้บุญด้วย
การไลฟ์ครั้งนี้นะคะคุณดิวอริสราแม่ดิว
มาปิดการไลฟ์ด้วยการประมูลชุดแตงโมเนี่ยนะคะ
เท่าไหร่คะ สองหมื่นบาท อ่าชุดนั้นน่ะนะคะปิดประมูลไปนะคะ ชุดเมื่อกี้ชุดสีดำนั่นน่ะ
ก็เป็นบรรยากาศเมื่อวานนะคะ
ก็ไม่ดราม่าเนอะคุณแม่รับทราบเนอะ